สาธุโอมสิทธิการครูบาอาจารย์กล่าวว่าสามสิบปมเท่าเก้าร้อยปมหลวงบัดนี้ตนตัวแห่งข้าจะได้

ยังคงนิยมไม่เสื่อมคลายเป็นเพราะว่า
ช่วงหลังเนี่ยมีเพลงฮิตอย่างเพลง
ณหน้าทองของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ด้วยหรือเปล่าครับ

ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองจริง
แต่บางคนก็บอกอีกว่าจริงแล้วเนี่ย
พิธีกรรมความเชื่อณหน้าทองนี้
ไม่เคยเสื่อมมนต์ขลังไปจากประเทศไทยเลยต่างหาก

พิธีกรรมความเชื่อเรื่องของณหน้าทอง

ก่อนจะไปถึงจุดนั้นตามผมมาตรงนี้ก่อนครับคุณผู้ชม
ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลสรุปเบื้องต้นนะครับ
ว่าการทำนะหน้าทองเนี่ยนะครับ
โดยปกติแล้วจะทำโดยพราม
หรือว่าทิศที่ผ่านการบวชการเรียนมาแล้วครับ
หลักแล้วเขาก็จะมีการอ่านคาถาร่ายคาถา
อันเชิญครูบาอาจารย์คาถานะหน้าทอง
มีการลงน้ำมันจันทร์อัคระต่าง
ก่อนที่จะนำแผ่นทองคำมาปิดบริเวณใบหน้า

จุดสำคัญในการลงหน้าทองครับคุณผู้ชม
จุดแรกเลยนั่นก็คือบริเวณหน้าผากครับคุณผู้ชม
ที่บริเวณหน้าผากเนี่ยก็เป็นการแปะแผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์นะครับ
หลังจากนั้นขยับลงมาอีกนิดหนึ่ง
ก็คือบริเวณแก้มทั้งสองข้างครับ
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการเสริมเรื่องของเมตตานั่นเองนะครับ
ขยับลงมาอีกนิดครับนั่นก็คือบริเวณกรามทั้งสองทั้งซ้ายและขวาครับ
เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับการพูดการเจรจา
ไปครับคือการลงแผ่นทองที่บริเวณเปลือกตา
ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยทำให้เป็นที่นิยมพอใจของคนที่พบเห็น
อกจากนี้ก็จะมีการลงแผ่นทองที่ติ่งหูทั้งสองข้าง
เพราะเชื่อกันว่าจะเป็นการเชิญเทวดาลงมาสถิตรักษาให้อายุมั่นขวัญยืนครับ
อีกหนึ่งจุดคือบริเวณกระหม่อมครับ
จะเป็นจุดที่พรามเชื่อว่าเป็นทางเข้าออกของพลังชีวิต
เป็นที่สถิตของเทวดาเช่นเดียวกันกับบริเวณหูนั่นเองนะครับ
ไปครับคุณผู้ชมครับดูตรงนี้ครับ
นั่นคือบริเวณ ลิ้น แล้วก็กระหม่อมนะฮะ
คุณผู้ชมที่ลิ้นเนี่ยนะฮะเป็นการลงเพื่อให้การเจรจาเป็นที่น่าเชื่อถือ
ได้ฟังแล้วก็จะเคลิบเคลิ้มแล้วก็หลงไหลครับ
มาอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณคางนั่นเองนะครับ
เพื่อเป็นการเสริมความมั่นคงและสร้างความน่ายำเกรงครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งจุดที่มีการลงหน้าทองกันก็คือบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ดูครับคือบริเวณท้ายถอย
ท้ายทอยเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าต่อให้มองจากด้านหลังถ้ามีการแปะแผ่นทองด้วยแล้ว
ก็จะเป็นการเสริมเสน่ห์แม้มองเห็นจากด้านหลังครับ
นี่คือ เก้า จุดสำคัญที่มีการลงหน้าหน้าทองครับ
แต่ว่าทีนี้บางคนเนี่ยเวลาไปทำพิธีลงหน้าทอง
ก็ลงทองทั้งหน้าเลยครับเพื่อความเหลืองอร่ามนะครับ
แล้วมีการเสริมมงคลต่อยอดด้วย
โดยการทำยังไงครับดูต่อฮะ
เขาจะมีการนำแผ่นหน้ากากทองคำลักษณะแบบนี้เอามาครอบครับคุณผู้ชม ก็อาจจะเป็นหน้ากากของขุนแผน หน้ากากของพระลักษณ์เป็นต้น เป็นการเสริมสิริมงคลมากขึ้นไปอีก ที่ผม
ฟังเนี่ยครับนี่คือขั้นตอนในเบื้องต้นของการลงหน้าทองนะครับ
คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าชีวิตของคน
ที่เขาเคยผ่านพิธีกรรมความเชื่อณหน้าทอง
อย่างเจ้าหญิงในวงการลูกทุ่งครับคุณฝนธนสุนทร
เธอเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอก็เคยมีการทำพิธีลงหน้าทอง
ตั้งแต่ช่วงแรกของการเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ
คำแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่
ส่วนตัวของคุณฝนเนี่ยมองว่าอาชีพที่เธอต้องทำเนี่ยนะฮะ
ต้องการให้คนรักคนเมตตาทำให้คนเอ็นดู
ซึ่งนอกจากน้ำเสียงอันภัยร้อแล้ว
ประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี

ไม่ใช่ว่าจะพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะครับ
ดังนั้นทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ
ความรู้สึกของพี่ฝนนะคะมันคือเสริมเสริมกำลังใจของเรา
แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า งานของเราที่มันจะออกมาเนี่ย
ให้มันมีพลังข้างในเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา
พอเราไปทำปุ๊บเนี่ยเราจะเราจะแบบพลังจิตเราจะแบบสัมผัสได้เองว่า
เราทำมาแล้วนะมันจะต้องดีนะมันจะต้อง

พอมันฮึกเหิมปุ๊บเนี่ยเหมือนเหมือนหน้าตาเรามันก็จะแบบผ่องใสสดใสออกมา
แล้วพอคนเห็นคนก็รักเมตตาพี่ฝนว่ามันเป็นการเชื่อมโยงกันแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่พี่ฝนย้ำก็คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันนะครับ
ก็อย่างที่บอกแหละครับเพราะว่าพี่ฝนเล่าจากประสบการณ์
หลังจากมีการลงหน้าหน้าทอง
และการลงหน้าทองนะครับผ่านมาหลายสำนักที่ไหนดีที่ไหนปัง
พี่ฝนเนี่ยก็ไม่เคยขัดศรัทธาที่จะไปทำเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจ

ทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลในตัวมันเองทั้งสิ้นครับ
มันเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า
ในเมื่อเราไปลงหน้าทองไปลงเมตตามหานิยม
เราก็ต้องทำตัวให้น่ารักให้น่าเอ็นดูให้น่าเมตตาด้วย
ไม่ใช่พอไปลงหน้าทองแล้ว
ฉันจะทำตัวยังไงก็ได้ให้ให้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือให้แบบว่าให้คาถาเวทมนต์ช่วย
โดยที่ตัวเราไม่ช่วยตัวเราเองไม่ใช่

เราไปทำให้เราน่ารักนะน่าเอ็นดูนะน่าเมตตา
เราก็ทำตัวให้น่ารักน่าเมตตาน่าเอ็นดู
นี่คือประสบการณ์จริงจากคนที่เคยไปทำพิธีลงหน้าทอง
ส่วนท่านนี้ครับอาจารย์สุบินณหน้าทอง

เชี่ยวชาญในการสร้างเสน่หมเมตตามหานิยม
ที่สืบทอดจากรัฐธิพรามชั้นสูงยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดังทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
หลากหลายวงการครับทั้งวงการบันเทิงวงการการเมือง
ภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นต้น
แล้วชื่อเสียงโด่งดังไปไกลด้วยนะครับ
อาจารย์ซูบินบอกว่าณหน้าทองก็คือพุทธคุณ
เป็นศาสตร์ที่ช่วยเสริมเสน่ห์ให้คนรักคนเมตตา

ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นของสูงของมงคล
เข้าไปเสริมจากธาตุที่เรามีอยู่
จากธาตุดินน้ำลมไฟ
ให้ธาตุทองเนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นธาตุที่ห้า
ถ้าใครได้เติมธาตุทองเข้าไปในร่างกาย
โดยเฉพาะบนใบหน้าก็เชื่อกันว่า
จะยิ่งช่วยทำให้คนคนนั้นกลายเป็นที่รัก

และปัจจุบันนี้การลงหน้าหน้าทอง
ก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนะครับ

ใครที่ต้องใช้งานในการให้คนรักคนเมตตา

โดยเฉพาะแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เป็นต้นครับ
ในตัวคนเราจะมีสี่ธาตุเนาะ
ดินน้ำลมไฟแล้วก็เราก็ต้องเสริมธาตุทองเข้าไปด้วย

ทองเนี่ยเป็นของสูงอยู่แล้ว
แล้วก็อย่างอื่นก็คือ
เป็นการเสริมเมตตามหานิยม
ปัจจุบันนี้เรื่องเขาเรียกว่าสายมูเนอะ
ความเชื่อเนี่ยก็นิยมมากขึ้น
กระทั่ง ต่างชาติเอง
ก็ทางมาเลสิงคโปร์หรือ จีนอะไรอย่างนี้
ก็มักจะนิยมกันมาลงหน้าหน้าทองมากขึ้น
เพื่อเขาเป็นกำลังใจด้วย

ถ้าได้ลงแล้วก็ จะประสบความสำเร็จ
คุณผู้ชมครับสำหรับคุ้มณหน้าทองของอาจารย์สุบิน
จะใช้วิธีลงนะแบบปิดทองสามแผ่น

อาจารย์ก็จะลงนะตามจุดมงคลต่างของใบหน้า
ซึ่งหลักก็คือบริเวณหน้าผากที่แก้มลิ้น

ผมมีโอกาสได้ทำพิธีลงหน้าทอง
โดยอาจารย์สุบินใช้การลงหน้าทอง
โดยการลงทองคำเปลว๑๐๘แผ่น
เหลืองอร่ามทั่วใบหน้าแบบ

หน้าทองส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
คือการลงหน้าทองร้อยแปดแผ่น
หลังจากนั้นก็มีการนำหน้ากากขุนแผนครับ

ให้กับคนที่ต้องการเสริมเสน่ห์แบบนี้ครับ
เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่เริ่มเห็นบ่อยขึ้น
สวนทางกับการเติบโตของเทคโนโลยีนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือที่พึ่งทางใจเท่านั้น

ก็พูดเหมือนกันครับว่าทุกอย่างต้องลงมือทำด้วย

ก็ต้องทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูครับ

ใครก็ตามที่ในวันนี้ชีวิตอาจจะยังไม่ปัง
ไม่ดังไม่สมหวังตามปรารถนา

และที่สำคัญคืออย่าหมดศรัทธากับการทำความดีครับ
มุมนี้ก็จะได้ยินมาคนพูดเยอะเนาะ
ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย
มีสติอยู่กับตัวมากกว่า
แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ
ว่าเราจะทำสิ่งไหนทำยังไง
ก็ขอให้เรา ทำในสิ่งนั้นให้จงสำเร็จ
อย่างเงี้ย คือ คือทำดีต่อไปดีกว่าให้ทำดี ต่อไป

ไม่ต้องท้อแล้วก็ว่าเราทำแล้วเนี่ย
ถึงไม่มีอะไรที่จะเห็นผลหรืออะไรอย่างนี้

ต่อไปเนี่ยมันก็จะมีความดีนะ

ถ้าหากว่าจะไปทำพิธีเสริมสิริมงคล

ระมัดระวังด้วยครับเพราะว่าหลังต้องยอมรับว่า

กับความเชื่อความศรัทธาของคนจำนวนไม่น้อย
ดังนั้นต้องศึกษาและตัดสินใจให้รอบครอบ
ก่อนที่จะไปทำพิธีต่างนะครับ

เหมือนกับข่าวที่ปรากฏหลายต่อหลายครั้งครับ
คุณผู้ชมครับณหน้าทองเป็นพิธีในการเสริมความเชื่อ

เราจะต้องลงมือทำโดยเฉพาะการทำความดีด้วย
เหมือนดังพุทธศาสนสุภาษิตครับ
ที่กล่าวเอาไว้ว่า ยาทิสังวะ
ชั่วย่อมได้ผลชั่วครับ และนี่คือทั้งหมดครับของ News Show Special ในวันนี้ครับ